ผมเนี่ยคุณผู้ชมแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่มีลูกแฝดก็คือสองคน
แทบจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเพราะอะไรไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมให้กับลูก
วิทยาลัยส่งมาบอกว่าถ้าไม่จ่ายค่าเทอมจะให้ลูกพ้นสภาพการเป็นนักศึกษา

โอ้โหพิษโควิดมันเล่นทุกหย่อมย่าแหละนะฮะ
ตั้งแต่นัก ธุรกิจ ลงมาประชาชน ราก ย่าโดนหมดครับ เรา ก็เลยแบบต้องย้ายออกมาเจ้าของ รถ
ไม่แล้วก่อนหน้านี้ที่รัฐมนตรีศึกษาธิการ
ออกหนังสือขอความร่วมมือไปยังโรงเรียนต่าง

เดี๋ยวจะมีคำชี้แจงจากวิทยาลัยด้วย
แม่คนนี้คุณวันนานะฮะเป็นชาวจังหวัดบุรีรำ
จริงแล้วอาชีพเขาคือแม่ค้าขายอาหารอีสานตามตลาดสดเทศบาลสตึก
บอกว่าไม่ไหวแล้วคุณนักข่าวช่วยหน่อยเถอะ

หนูอยากจะฝากเรื่องนี้ไปถึงกระทรวงศึกษาธิการดังว่า
แม่คนนี้กำลังเดือดร้อนอย่างหนักจากปัญหาโควิดสิบเก้านะฮะ
มีหนังสือจากวิทยาลัยที่ลูกชายไปเรียนทวงค่าเทอม
ผ่านทางไลน์กลุ่มผู้ปกครองว่า
ให้ผู้ปกครองไปลงทะเบียนชำระค่าเทอมด้วย
โดยให้ผ่อนจ่ายและกันขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท
และต้องดำเนินการจ่ายส่วนที่เหลือให้เสร็จ
ในวันที่สามสิบมิถุนายน
ก็เนี่ยอีกไม่ถึงสองสามวันนี้แล้วอะ
ถ้าไม่ชำระค่าลงทะเบียนตามเวลาที่กำหนด
จำเป็นต้องให้นักศึกษาพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาครับ
ครูครับทำไมใจขนาดนั้นเลยเหรอฮะ

คิดสั้นจะฆ่าตัวตายคุณผู้ชม

ก่อนอันนี้เขาเปิดร้านอาหารอีสานนะฮะ

หลังจากโควิดมาอะไรล่ะยอดขายมันก็หายไปสิ

เหมือนที่ปุ้ยถามเขาให้รัฐบาลดูแลแล้วไม่ใช่เหรอ

แต่สุดท้ายยังต้องจ่ายค่าเทอมให้ลูกเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม
ลูกแฝดสองคนด้วยค่าเทอมคนละสามพันห้าร้อยบาท

ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายสัปดาห์หนึ่งให้ลูกคนละพัน
ก็ต้องไปกู้เงินนอกระบบมาส่งลูกเรียนครับ

แต่พอหันไปเห็นหน้าลูกแล้วความคิดมันก็หายไป
ถ้าฉันตายลูกจะอยู่กับใคร
สุดท้ายก็อะเดินหน้าต่อไปนะจริงแล้วสามีอยู่ไหน
บอกว่าสามีก็อย่าร้างกันไปนะฮะตอนนี้สงสารลูกมาก
เพราะไม่มีเงินซื้อแม้กระทั่งชุดลูกเสือ
จริงตอนเรียนมต้นเนี่ยนะฮะวันพุธเขาให้แต่งชุดลูกเสือไปเรียน
ก็เลยให้ลูกหยุดทุกวันพุธเพราะไม่มีเงินซื้อชุดลูกเสือให้กับลูก
สุดท้ายต้องมาเจอปัญหารอบสองคือให้ไปเรียนวิทยาลัยการอาชีพ
ก็โดนทวงค่าเทอมตอนนี้ไม่มีทางออกเลย
ต้องไปอาศัยกระท่อมกลางทุ่งนาของชาวบ้านอยู่ไปก่อนชั่วคราว
แล้วก็ทำขนมขายหารายได้ประทังชีวิตนะฮะ
ไปฟังเสียงคุณแม่คนนี้หน่อยครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ คือตอนนี้ชุดลูกเสือยังไม่มีค่ะ เฉพาะชุดลูกเสือนี่ก็สองคนก็เกือบสองพันนะคะที่ลูกต้องใช้ ต้องซื้อใหม่หมดเลย ทีนี้โรงเรียนเขาให้มาก็มีชุดช็อป
กีฬาแล้วก็ชุดนักศึกษาสามอย่างที่ได้ได้ฟรีมาค่ะ ทีนี้อุปกรณ์การเรียน
บางอย่างเราก็ต้องซื้อเอง แล้วก็ชุดลูกเสือนี่ก็ถือว่าหนัก
เพราะว่ามันอุปกรณ์รวมทุกอย่างรองเท้าถุงเท้าเสื้อกางเกง
อุปกรณ์ผ้าพันคอหมวกหมวกใบหนึ่งก็เกือบร้อยแล้วนะคะ
หมวกลูกเสือเนี่ย มันก็
ย้ำอีกครั้งนะปัญหานี้นะฮะก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการจริงๆ
เขาก็มีการบอกว่าให้กระทรวงไปดูแลใครไม่พร้อมก็ผ่อนผันได้
หรือว่าลดค่าทงค่าเทอมอะไรให้ไปนะฮะ
ทีนี้เราก็ต้องฟังความสองด้านครับล่าสุดนายวิโรธทองเรืองครับ
ภูมิในการวิทยาลัยการอาชีพสตึกบอกว่า
หนังสือที่แจ้งไปมันเป็นการแจ้งตามระเบียบของวิทยาลัย
หนังสือทางราชการแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทราบแล้ว
มีความจำเป็นติดปัญหาไม่มีเงินไปคุยกันได้หาแนวทางกันได้
ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าใครไม่จ่ายแล้วจะให้เด็กออกทันที

คนก็เห็นกันทั้งกลุ่มไง คุณแม่ก็ตกใจไง ใช่สิฮะ อ๋อ
พอเป็นข่าวมาก็ท่านก็เบาลงไปเยอะ
อยากให้คุณแม่วันนาไปคุยเขาจะให้ผ่อนผันได้

ถ้าแบบนี้สถานศึกษาทุกที่เขาจะมีทุนให้นะ